เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของนักเรียนอาชีวะกลุ่มหนึ่ง

โอ้โหเปิดเรื่องมาแบบนี้คนนึกไปถึงแบบโอ้ตีกันหรือเปล่ายกพวกอะไรกันหรือเปล่า

แต่ไม่ใช่นะฮะนี่ฮะน้องถือว่าเป็นอาชีวะพันธ์ดี

อย่างนี้ต้องชื่นชมแล้วต้องเอามาเสนอข่าวกัน

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับที่ตลาดเก่ามีนบุรีนะฮะเย็นเมื่อวานนี้
มีคนร้ายเนี่ยนี่ไปกระชากสร้อยคอทองคำเข้ามา
น้ำหนักสี่บาทพร้อมกับพระเลี่ยมทอง
เจ้าของสร้อยเป็นผู้หญิงนะฮะร้องตะโกนบอกช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อย
แล้วก็มี กลุ่มนักเรียนอาชีวะสิบสองคนพากันวิ่งไล่คนร้าย
นี่คือผู้เสียหายนะฮะที่วิ่งไล่ตามคนร้ายที่กระชากสร้อยตัวเองไป

นี่แล้วเห็นไหมน้องวิ่งมานู่นโอ้โหกวดเข้าไปนู่น โอ้โหน้องเป็นพลเมืองดีค่ะ
นี่ฮะ สุดท้ายเนี่ยวิ่งไล่ตามจนสามารถ จับกลุ่มตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
เย็นเมื่อวานนี้นะฮะตลาดเก่ามีนบุรีนะครับ
นี่เห็นคนก่อเหตุไหมฮะน้องเขาวิ่งมาดักเอาไว้ทัน
แล้วก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้บอกพี่จะไปไหนนี่พี่
พี่เอาสร้อยเข้ามาหรือเปล่าสร้อยคอทองคำน้ำหนักสี่บาทนะครับ
มีพระเลี่ยมทองด้วยนะครับมูลค่านี่กว่าหนึ่งแสนนะฮะ
นักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วยกันสิบสองคนแล้วชาวบ้านก็มาช่วยกันต่อ
น้องก็นี่ฮะ มาช่วยกันชาวบ้านก็มาช่วยกันคุมตัวต่อนะฮะ
ก่อนที่จะแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวคนร้าย
จากนั้นชาวบ้านในพื้นที่นะครับผู้เสียหายด้วยนะครับ
ก็มาช่วยกันอีกนะฮะแล้วก็เอาเชือกมัดมือคนก่อเหตุเอาไว้
โทรแจ้งตำรวจสอนอมีนบุรีให้มาคุมตัวต่อ
คนก่อเหตุนี้ชื่อนายนัทพงศ์นะฮะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
นี่ไปกระชากสร้อยคอทองคำเข้ามาโอ้โห
ท่านผู้ชมครับเห็นแบบนี้เราต้องเราต้องไปทำข่าวนะ
เราต้องไปนำเสนอเรื่องนี้นะฮะคุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ตลาดมีนบุรีฝั่งตลาดเก่านะครับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้โชคดีมากที่เด็กเด็กอาชีวะ
กลุ่มนี้เนี่ยวิ่งไล่ตามจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้
เพราะว่าพอกระชากสร้อยเขาเสร็จเนี่ยเขาเป็นผู้โดยสารนั่งอยู่บนรถโดยสารนะนะ
ค่ะกระชากสร้อยเสร็จนี่วิ่งเข้ามาในตลาด
ผู้คนพลุกพลาด ทีแรกเนี่ยยังคิดว่าโอ้อีกแล้ว
เด็กอาชีวะวิ่งไล่ตีกันอีกแล้วถึงมารู้ตอนหลังว่าเขาช่วยวิ่งไล่จับโจรนะฮะ
นี่ครับ พนักงานปล่อยคิวรถนะฮะที่เป็นคิวรถโดยสารแถวนั้นนะครับ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยมาเดินวนเวียนอยู่ในพื้นที่สองสามวันแล้ว
นี่ยังคุยกันอยู่ว่าเออต้องคอยจับตาดูแล้วนะคนนี้เนี่ยดูท่าทางแปลก
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ เดินมาแถววินรถโดยสารนะครับ
แล้วผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือถึงรู้ว่าถูกกระชากสร้อยคอทองคำ
นี่ฮะแล้วน้องอาชีวะก็เห็นเหตุการณ์ก็เลยวิ่งไล่ตามแล้วก็คุมตัวไว้ได้ คนคนนี้มาหลายวันแล้วครับ ใช่ คือว่าวิ่งทางเข้าทางออก เขาพอดีเพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยมึงระวังไอ้คนนี้นะ

คุณผู้ชมครับน้องนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะฮะ
เรียนอาชีวะนะครับสิบสองคนด้วยกันนะครับ
วันนี้เราได้ไปคุยกับน้องนะฮะ
นี่ครับก็มีอยู่สองคนนะครับที่เป็นตัวแทนของเพื่อนที่มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

ไม่ต้องไปตีรันฟันแทงแล้วถึงจะเป็นข่าวนะฮะ
ทำดีแบบนี้ก็เป็นข่าวนะครับ
เป็นตัวแทนของเพื่อนทั้งสิบสองคนรวมกันเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้กำลังเตะฟุตบอลเล่นฟุตบอลกันอยู่
ตลาดมินบุรีมีเสียงของผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงตะโกนขอความช่วยเหลือบอกช่วยด้วยถูกกระชากสร้อยช่วยจับคนร้ายให้หน่อยเขาเตะบอลกันอยู่เขาหันไปเห็นเนี่ยเอ้านี่ฮะเห็นคนร้ายวิ่งผ่านลานจอดรถของตลาดไปซึ่งตอนนั้นน้องบอกว่าสังเกตแล้วว่าคนร้ายไม่มีอาวุธในมือถึงกล้าวิ่งตามไปแล้วก็ช่วยกันล็อกตัว
ให้มาคุมตัวไปดำเนินคดีต่อ น้องๆกลุ่มนี้บอกดีใจมากที่ได้ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ขอขอบคุณสังคมด้วยที่ชื่นชมกลับมาว่าน้องๆเนี่ยได้ทำความดี น้องๆบอกนี่เป็นความภูมิใจเลยนะถือว่าเป็นตัวแทนของเพื่อนๆที่เรียนอาชีวะทุกคนในการทำความดีให้สังคมเห็น ค่ะ อ๋อผมไม่กลัวครับตอนนั้นเพราะว่าผม ผมว่าเขาไม่มีอาวุธตอนนั้นเขาไม่น่าสู้อะไร

ไปยืมเงินเพื่อนมาแล้วไม่มีเงินคืนเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุตั้งใจจะเอาโทรศัพท์ไปจำนำ พอขึ้นไปนั่งบนรถโดยสาร ที่เป็นรถสองแถวนะฮะเห็นผู้เสียหายเนี่ยเขาใส่ทองเส้นใหญ่มาก พอเขาลงจากรถสองแถวตัดสินใจกระชากสร้อยแล้ววิ่งหนีทันที สุดท้ายถูกวิ่งไล่ตามคุมตัวไว้ได้ล็อกตัวไว้ได้ ตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์นะครับส่งผลตรวจปัสสาวะอ่าส่งส่งปัสสาวะเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดนะฮะกำลัง
รอผลตรวจอยู่นะครับถ้าพบว่าเสพยาเสพติดก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะฮะ อ่านี่แหละฮะ โอ้โหน้องๆทำดีแบบนี้นี่ต้องชื่นชมจริงๆ ใช่ค่ะก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะพี่ๆก็อยากเล่าข่าวเด็กอาชีวะทำดีทำเรื่องราวดีๆแบบนี้บ่อยๆนะคะ